เมื่อสักครู่นี้หน่อยกรณีที่มี อันนี้ตำรวจชั้นผู้น้อยเนี่ย
เขาร้องเรียนมาว่าอดีตผู้บังคับบัญชาระดับสารวัตรของตมสุรินทร์เนี่ยนะฮะ
มเงินเบี้ยเลี้ยงโควิดของลูกน้องสิบสี่นาย สื่อมวลชนช่วยหน่อย นะ ใช่ อ่า
ช่วยตรวจสอบข่าวนี้กันให้หน่อยนะฮะและคนที่อมเนี่ยป่านนี้แก้มป่องแล้ว
เงินไม่ถึงคนทำงานนะคุณ ทีนี้อัปเดตกันค่ะ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยนะคะ
ทางรองผู้บังคับการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองสี่เนี่ยก็เปิดเผยนะ
บอกว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นปีที่แล้วช่วงเดือนกันยายน ครับ
โดยสารวัตรที่ถูกร้องเรียนเนี่ยท่านก็มาช่วยราชการที่นี่
พร้อมกับท่านผู้กำกับโดยกระบวนการตรวจสอบเนี่ย
มันเป็นเรื่องของส่วนกลางเบื้องต้นเนี่ยนะคะ
มีตำรวจสิบสี่นายที่จะต้องตรวจสอบแล้วก็ยืนยันด้วยนะคะ
ว่าจะไม่มีการช่วยเหลือผู้ใดผู้หนึ่งให้อยู่นอกกรอบกติกาของกฎหมายเด็ดขาดเลยครับ
อะไรเกิดขึ้นเนี่ยก็จะต้องรับผิดชอบร่วมกันแล้วก็จากการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยนะคะ
คุณผู้ชมทางตมสุรินเนี่ยไม่เคยเบิกเบี้ยเลี้ยงโควิดมาตั้งแต่ต้นแล้ว
แล้วสุรินทร์เนี่ยที่จังหวัดเนี่ยก็ไม่ได้ร้องขออะไรเป็นพิเศษด้วย
ครับ อืมฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
โดยโดยกระบวนการตรวจสอบแล้วเนี่ยก็จะคงเป็นส่วนกลาง
ส่วนในเรื่องเบื้องต้นนะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจสิบสี่ราย
ซึ่งเราจะต้องตรวจสอบนะครับตรวจสอบเบื้องต้นว่าเกิดเหตุนี้จริงหรือไม่
นะครับเพื่อที่จะรายงานอย่างผู้บังคับชาต่อไป
ก็ยืนยันนะครับว่าเราจะไม่มีการช่วยเหลือผู้หนึ่งผู้ใดให้อยู่นอก
กรอบกฎิกาของกฎหมายเด็ดขาดนะครับเกิดอะไรขึ้นก็ต้องรับผิดชอบ
ร่วมกันนะครับไม่ว่าจะเป็นผมหรือว่าทุกคนที่เกี่ยวข้องกับ
รื่องนี้นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับโดยโดย โดยอ่า
จากการตรวจสอบเบื้องต้นนะครับตมสุรินทร์ไม่เคยเบิกเบี้ยเลี้ยงโควิดมา
ตั้งแต่ต้นแล้วนะครับเพราะ มันไม่ใช่ เราเราไม่ได้นั่งงานโดยตรง
ก็ต้องเรียนให้ทราบนะครับแล้วอีกอย่างทางจังหวัดสุรินทร์ก็ไม่ร้องขออะไรเป็นพิเศษมานะครับ
ทางจังหวัดไม่ได้ร้องขออะไรเป็นพิเศษอ้าวแล้วไม่เคยเบิกมาตั้งแต่ต้นแล้ว
ทีนี้เรื่องนี้มันต้องตรวจสอบค่ะคุณผู้ชมเพราะว่ารองผู้การ
ตมสี่ก็ส่งชุดสืบลงพื้นที่ไปตรวจสอบแล้วนะคะ
แถลงข่าวในเรื่องนี้เพิ่มเติมด้วย
มันต้องให้กระจ่างนะต้องชี้แจงให้สังคม

เพราะว่าถ้าตำรวจชั้นผู้น้อยเขาทำงานจริง

แทนที่จะได้เบี้ยเลี้ยงและถ้ากลับว่าไม่ได้ล่ะ
คือเรื่องของการไม่เคยเบิกแล้วก็เอกสารที่มันออกมา

เพราะมันยังงงอยู่นะประเด็นนี้นะครับ
เดี๋ยวรอรอแล้วกันฮะทางตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเขาชี้แจงนะครับมาถึงค